แบบนี้นะคะหลายคนก็อาจจะตึงเครียดมาจาก
เมื่อวานนี้มันไม่ถูกรางวัลอย่างนั้นอย่างนี้
ส่งข้อความมาระบายความอัดอั้นตันใจแล้วก็ยังไม่หาย
ตลอดข่าวของเราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมมีรอยยิ้ม
กับเรื่องราวค้ำฮาในโลกโซเชียล
วันนี้รวบรวมมาฝากแล้วติดตามกันเลยกับช่วงตลอด

ตลอดข่าวข้ำวันนี้พาไปดูร้านคาแคแห่งหนึ่ง
ที่จะเรียกรอยยิ้มให้กับทุกคน
กับภาพความสนิทสนมระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง
จะฮาเฮเฮฮาขนาดไหนไปชมกันครับ

เฮ่
สนิทสนมชิดเชื้อกันจริงนะครับ
บอกเลยว่าสาวเนี่ย
ไม่ต้องกลัวว่าแฟนนุ่มจะมีสาวคนอื่นเลยนะ
ถือเป็นอีกหนึ่งความน่ารักของคาแคร์แห่งนี้
ที่มีเจ้านายราก็เป็นเพื่อน
รับรองเลยว่าลูกน้องเนี่ยทำงานไม่เครียดอย่างแน่นอน
สาวคนไหนชอบกินขนมบ้างยกมือขึ้น

วันนี้เรามีขนมอร่อยมาให้ลิ้มชิมรสกัน
รับรองเลยว่าถ้าได้ชิมแล้วก็ปังสุด

เป็นยังไงล่ะครับ

คว่างใส่อะไรก็ได้ยินแต่เสียงปังปังปัง
ก็มันแข็งสักขนาดนั้นเนี่ย
นี่ขนมหรือก้อนหินล่ะครับเนี่ย
ถ้าจะแข็งโป๊กขนาดนี้กินเข้าไป
มีหวังฟันหักชัวร์
เชื่อเลยว่าสามารถนำขนมนี้เนี่ย
ใช้ไปเป็นค้อนต่อตะปูได้อย่างแน่น

แล้วดันไปเก็บกระเป๋าสตางค์ได้

ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก

เขาประกาศหาเจ้าของใช่ไหมล่ะครับ

แล้วเขาจะประกาศว่าอย่างไร
ไปฟังกันหน่อยดีกว่าครับ

ก็เชื่อว่าน่าจะฟังไม่ออก

ว่าแต่ประชาสัมพันธ์คนนี้เนี่ย

คราวนี้จะขอพาทุกคน
ไปเล่นเครื่องเล่นสุดหวาดเสียวกันหน่อย

ถ้าได้ลองแล้วอาจจะติดใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า

ยิ่งกว่ารถไฟเหาะตีรังกา

อื่นเนี่ยถือว่าเบา
ใครเคยลองเล่นเครื่องเล่นแบบนี้มาแล้ว

ว่าแต่ยังเดินได้ตรงอยู่หรือเปล่าล่ะครับ
เขายังมีชีวิตอยู่ไหมคะคุณ

ขนาดนั้น เสียงแรงมาก

อาจจะเป็นคลิปที่มาจากต่างประเทศอีกทีหนึ่ง

ดูกันไปนี่แหละโลกโซเชียลก็มีอะไรขำๆเราก็รวบรวมมาให้ชมกัน